แน่นอนเวลาเจอคนเมาแล้วขับ

คือขัดขืน

ยังไม่หมดขวดเลยเมื่อกี้ โอ้โห สองร้อยสี่

ตำรวจบอกขวดไหนของคุณเนี่ยฮะ

เขาก็ตั้งด่านและกวดขันเรื่องของการจราจร

ก็ส่งตัวดำเนินคดีรวมทางผู้ชายคนเมื่อกี้ด้วย
นะขับรถก็ระวังด้วยความเป็นห่วงเรื่องของอุบัติเหตุเนาะ